เดี๋ยวจะพาไปร้องเพลงดีกว่า

ทำให้เรามีความสุขทำให้เรามีรอยยิ้ม

โดยเฉพาะผู้สูงอายุ

วันนี้เรามีสถานที่มาแนะนำ
สำหรับสวโดยเฉพาะเลย

มือถือไมค์แล้วก็ร้องคาราโอเกะ

เพราะว่าในช่วงนี้คือช่วงของรู้ แล้วบอกต่อ รู้ แล้วบอกต่อ เรื่องดีดีเด็ดเด็ดรู้แล้วเก็บไว้คนเดียวได้ไงของแบบนี้
รู้แล้วบอกต่อ
ห้างเก่าแก่ย่านเจริญกรุง
ใจกลางกรุงเทพมหานคร
ณบริเวณชั้นสองของห้าง

ที่นี่เขามีร้านคาราโอเกะ
อยู่ประมาณยี่สิบกว่าห้อง

สนุกสนานก็ต้องห้องนี้
โชคดีสุขเกษมเปรมปรี

ร้องคู่กันก็ต้องห้องนี้
ใครชอบแนวไหน
ก็เข้าไปเลือกไปร้องกันได้

เป็นที่รู้จักของเหล่าคุณพี่

อาทิตย์หนึ่งถ้าถ้ายังเก่งก็จันทร์พุธศุกร์
คุณพี่รัฐดาวันนี้ร้องไปแปดเพลงแล้วล่ะครับ
เพราะใจที่รักในเสียงเพลง
มาถึงก็เลือกร้านที่ชอบเข้าไปเขียนชื่อเพลงที่อยากร้อง
จากนั้นก็รอคิวเพลง
ถ้าคนเยอะก็จะได้ร้องคนละสองเพลงเท่านั้นนี่แหละครับ
ที่นี่ถือว่าเป็นสถานที่สำหรับให้ผู้สูงอายุได้มีโอกาสสนุกสนานผ่อนคลาย
ได้ใช้เวลาว่างให้เป็นประโยชน์
ราคาค่าร้องเพลงก็สิบบาทบ้างสิบห้า
บาทบ้างแล้วแต่ร้าน เพียงเรามีเรา หากจะเดินไปทางใด ไม่หวั่น
แลกกับหนึ่งบทเพลงแลกกับเสียงหัวเราะ
แลกกับรอยยิ้มแลกกับมิตรภาพ
นับว่าเป็นราคาที่ไม่แพงเลยล่ะครับ
เมื่อเทียบกับความสุขที่ได้รับกลับมา
เราขอให้คุณพี่เอกชัยคนนี้ร้องเพลงพี่เบิร์ตให้เราฟัง
แต่ก็ร้องให้ฟังนะครับ
ร้องได้บ้างไม่ได้บ้างแต่ก็ร้องจนจบ
โดยคุณหนิงเจ้าของร้านและทำหน้าที่เป็นดีเจเปิดเพลงช่วยร้องไปด้วย
ไม่เคยต้องการอะไร
ก็เปิดแขกก็จะมีผู้สูงอายุแล้วก็คนทั่วไปเข้ามาร้องเพลงเพื่อผ่อนคลาย
บางคนก็มาฝึกร้องเพื่อออกงานต่างอะไรอย่างนี้
มาที่นี่ก็ออกกายภาพบำบัดเหมือนกันร้องเพลงแล้วมันปอดเปิดร่างกายจะได้แข็งแรง

แต่พอร้องเพลงปุ๊บทั้งย่อทั้งโยกได้ดั่งใจ

คุณอย่าพูดถึงไม้เท้าได้ไหมคะว่าแหมไม่สบายอย่างนี้ยังร้องได้อย่างนี้เลย
คุณป้าท่านมาร้องเพลงเกือบทุกวัน
ลูกก็ยินดีที่เห็นคุณแม่มีความสุข
ใครอยากพาคุณพ่อคุณแม่มาพักผ่อนหย่อนใจที่นี่ก็พามากันได้นะครับ
เพราะเปิดทุกวันไม่มีวันหยุดตั้งแต่แปดโมงเช้าถึงสี่ทุ่มนู่นแหละ
เพื่อนจะเยอะก็ตอนสายอยากพบป่าสังสรรค์กันช่วงวันเสาร์วันอาทิตย์
คนก็จะแน่นหน่อยมีเวลาก็เชิญเลยครับ
เรื่องดีดีเด็ดรู้แล้วเก็บไว้คนเดียวได้ไง
ของแบบนี้มันต้องรู้แล้วบอกต่อ
รู้แล้วบอกต่อ
เจ้าบางปะกงพางวย งงลงเก อ เออหา โอ เวรกรรมจำ รา จากใคร ไกลตา ในอุราระทม น้ำตรงขึ้นขึ้นลงลง นี่ไง จะ จะ จะ จะ พอเลยพอพอ
คุยกันว่าจะให้ร้องเพลงนี้
ปะกงน้ำคงขึ้นขึ้นลงลงใจ เปิดผิดท่อนหรือเราร้องผิดท่อน
ตอนคุยบอกเอาท่อนนี้เลย
พอขึ้นมาปุ๊บเอาท่อนต้นขึ้นมาแบบนี้ก็ร้องไม่เป็นอีก
เอาอย่างนี้ เดี๋ยวคุณต้องไปฝึกร้องเอาไว้ฝึกร้องก่อน เอาเอา เอาจริงๆนะ
ทีมงานไม่ต้องอายหรอกผมเนี่ยอาย อายคนทั้งประเทศแล้ว